เด็กดีเด็กเก่งของเรายังมีนำเสนออย่างต่อเนื่อง

ถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการ
แต่ว่าหัวใจนี่สุดยอดนะครับ

อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

โหนี่ออกมาวิจิตรการตาสวยงามเลยทีเดียว

นี่แหละครับไม่มีแขนนะครับพิการครับ
แต่ว่าใช้ขาเนี่ยนะครับแทนมือในการวาดภาพออกมาได้อย่างสวยงามเดี๋ยวจะให้ดูผลงานของน้องเขา แต่ผมแนะนำ ด้วยค่ะ
ชื่อน้องเขาก่อนว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับ

อายุสิบสามปีแล้วก็เป็นบุคคล

ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียน

ดงกวางอำเภอบางรกรรม

นะครับแล้วก็ล่าสุดได้เข้าร่วม

ภายใต้หัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงด้วย

ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่

ก็เป็นการแข่งขันเฉพาะนักเรียน

มีความบกพร่อง เก้า ประเภทนะครับ

ผลงานแบบนี้สวยงามแบบนี้สวยมากเลย
ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองเลยครับ

คือใช้สีช็อกในการแบบระบายสีแล้วก็ไล่สีออกมาเลยอะ อ่าเป็นไง

เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา

ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมนี้
ที่จังหวัดกำแพงเพชรโอ้โห

เห็นเด็กเขามีความตั้งใจ

เตรียมที่จะหาคุณครู

สอนศิลปะเพิ่มทักษะความรู้ให้กับน้องทาม
ได้พัฒนาเรื่องของการวาดภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่อย่างนี้ต้องแบบสนับสนุนเนาะ
ก็ต้องสนับสนุนเด็กให้ถูกที่ถูกทาง

ทีนี้จะช่วยทำให้เด็กนั้นพัฒนาขึ้นไปได้ไกลเลยทีเดียว
ที่สำคัญคือน้องเขาไม่มีแขนแต่เขาใช้เท้าทำงานแทนได้

คือตอนเด็กดิฉันเคยแบบฝึกการระบายสีช็อกแบบนี้
ค่ะ เละเทะ

อยากจะถ่ายทอดว่าวิธีการระบายสีช็อกแบบนี้มันยากมาก
แล้วน้องเขามีความสามารถมากจริงนะคะ